คดีแทงโชเฟอร์แท็กซี่
เสียชีวิตหน้าตลาดยิ่งเจริญสะพานใหม่
เหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะว่าคนขับรถกระบะ
โชเฟอร์แท็กซี่เขาขับรถและปาดกันไปปาดกันมา
แล้วก็มีการบีบแตร่ไล่จนกระทั่งลงมามีปากเสียงกัน

ก็มีการใช้อาวุธมีดในการแทงนะครับ
โดยเมื่อวานี้ทางตำรวจก็พามือแทง
ไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ
ตำรวจโรงพักบางเขนควบคุมตัวนายสุพงศ
หรือว่าเสือโพธิโนอายุสามสิบสามปี
ผู้ต้องหาใช้มีดแทงนายสารวุฒิตั้งปัญญาศักดิ์อายุ สี่สิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นโชเฟอร์แท็กซี่จนเสียชีวิต
ก็นำตัวของนายสุพงศ์มาทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ที่จุดเกิดเหตุหน้าตลาดยิ่งเจริญ
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยเข้มจากเจ้าหน้าที่
โดยมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าประชาชนที่มาเดินตลาด
ต่างพากันออกมามุงดูการทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ

เพราะว่าเป็นจุดที่หลังจากโชเฟอร์แท็กซี่
แล้วก็นายสุพงศ์ขับรถมาแทรกช่องทางกัน
มีการบีบแต่ไล่กันจนเกิดการขับปาดหน้ากันไปมา
จากนั้นทั้งคู่ลงมาชกต่อยกันตรงจุดนี้

พูดคุยกันก่อนถกเถียงกันก่อน
จากนั้นแท็กซี่สาวหมัดเข้าไปก่อน
และทางด้านของนายสุพงศ์ก็อ้างว่าได้หยิบมีดพกขึ้นมา
แทงผู้เสียชีวิตเพราะเป็นการป้องกันตัว
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นไหม

โดยนายสุพธยอมรับผิดกับสิ่งที่ทำลงไป

หากย้อนเวลากลับไปได้จะไม่ก่อเหตุการณ์เช่นนี้ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาในการทำแผนเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้น
ก็ต้องนำตัวผู้ต้องหากลับโรงพักทันที
เพราะเกรงว่าญาติของโชเฟอร์แท็กซี่จะเข้ามารุมประชาธรรม
เพราะวันก่อนหน้านี้ที่สามารถจับกลุ่มตัวนายสุพงศ์
แล้วก็ไปที่สถานีตำรวจเนี่ย
ก็ถูกญาติของโชเฟอร์แท็กซี่เข้ามาชกต่อยเหมือนกัน
แล้วก็ถามว่าทำไมต้องแทงด้วยทำไมต้องแทงด้วย
นะครับเมื่อวานนี้ตำรวจก็เลยพาไปทำแผนแค่สิบห้านาทีเท่านั้น
เพราะว่ามีคนมารอดูการทำแผนเยอะเลยนะครับ